หนึ่งสาวค่ะที่สวยใสออร่าไม่แพ้กันนะสำหรับสาวเกรซกาญจน์เกล้าบอกเลยว่า
ใครใครเห็นก็รุมรักกันทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
ถ้าพูดถึงความสดใสภาคพื้นน้ำนาน
ดันยกให้ลูกสาวน้องเกรซกาญจน์เกล้าไปเลยจ้ะ โอ้โห
จะโพสต์ที่ไหนท่าใดชีเอาอยู่ทุกชุด และนี่ละมั้ง
ที่ทำให้มีหนุ่มๆรุมเต็มไปหมดแต่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่หนุ่มๆที่รุมนะจ๊ะ
แม้แต่ปลายังรุมเลยนะเธอ
Okay. Mermaid และบริวารของเขา
มากสุด
ใช่จ้ะปลารุมนางจ้ะ
รุมประหนึ่งว่าเนี่ยคือจ่าฝูงของฉัน
โอ้โห กลมกลืนยืนหนึ่งภาคพื้นน้ำไหมล่ะคะ แม่แม่ค่ะ

เจาะแจ๊ริมจอ
สุดยอดนางมัชชาไหว้มาถึงที่นี่เลยนะคะไหว้มาถึงน้ำตกเลยนะคะ
สุดยอดจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ